ครอบครัวพบศพน้องพลอยวัยสิบสี่ปี
นอนเสียชีวิตปริศนาที่ห้องนอนในบ้านพัก
ตำบลสิบเอ็ดศอกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ซึ่งทางครอบครัวคาดว่าเกิดจากเหล็กดัดฟันแฟชั่น

จนทำให้หายใจไม่ออกเสียชีวิต

หรือสิ่งแปลกปลอมภายในร่างกาย
แต่กลับพบว่ามีร่องรอยถูกทำร้าย
บริเวณลำคอและมีร่องรอยการถูกคมขืน
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสมือสังหาร
สันนิษฐานว่าฆาตกรเป็นคนคุ้นเคยกับครอบครัว
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวภายในบ้าน
รู้ว่าเวลาใดที่ผู้ตายอยู่คนเดียวและคืนเกิดเหตุ
สุนัขที่บ้านไม่เห่าทำให้ลุงของผู้ตายตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่เขาให้การปฏิเสธยืนยันความบริสุทธิ์ไม่มีทางข่มขืนหลานสาวของตัวเองแน่นอน
ก่อนพบว่าสุพรชัยหนูน้อยหรือแป๊กปากหวานเพื่อนบ้านได้หายตัวไป
กลายเป็นพิรุษตำรวจตรวจสอบประวัติทันที
จึงพบว่าเขาเคยต้องโทษคดีครอบครองยาเสพติดปี สองพัน
และยังมีหมายจับคดีข่มขืนกระทำชำราวอีกสามคดีในจังหวัดขอนแก่น
ตรงกับคราบอสุจิของในแป๊กครับ ตำรวจนำกำลังเข้าจับกุมขณะแป๊กไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์
ในพื้นที่สพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่ารัดคอน้องพลอยที่บ้านพัก
เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดต้องตาเขามักแซวผู้ตายบ่อยครั้ง
วันเกิดเหตุได้ดื่มเบียร์จนเกิดอารมณ์ทางเพศ
ช่วงตีสองถึงตีสามได้เดินทางมาที่บ้านผู้ตายซึ่งอยู่ห่างประมาณหกร้อยเมตร
พบว่าประตูหลังบ้านไม่ได้ล็อกเมื่อเข้าไปในบ้านพบว่าห้องนอนไม่ได้ล็อกประตู
พบเด็กหญิงนอนอยู่ลำพังจึงใช้กำลังข่มขืนขณะเด็กหญิงนอนหลับ
หลังก่อเหตุเกิดความกลัวเพราะเด็กหญิงเห็นหน้าจึงใช้มือบีบคอและปิดปากปิดจมูก

หลังสอบปากคำตำรวจไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เนื่องจากมีฝูงชนจำนวนมากมารอรุมประชาธรรม
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาโดยเด็กนั้นจะยินยอม
หรือไม่ก็ตามและเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
และข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืนถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามความผิด
แต่เทียบไม่ได้กับความสูญเสียของครอบครัวเหยื่อ